ใครอยากจะชมธรรมชาตินะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะเห็นประเพณีบุญบ้างไฟใหญ่เบิ้มอลังการ
ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่จัดงานเรียกได้ว่ามีบ้างไฟกว่าพันบ้าง
เฮ้ยเป็นพันเลยเหรอ?

งานนี้นะคุณผู้ชมจัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งต่างชาติ
ไปดูกันให้เพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเราจะพลาดได้ยังไงไปดูกัน

มันได้บรรยากาศเนอะ
มันเป็นบรรยากาศที่แบบโอ้โห
ให้คุณนิวนาวแปล ไปแล้วนี่มันไม่รู้เลย
ไม่ไปไม่รู้เลยต้องไปสัมผัสด้วยตัวเอง
เนี่ยคุณคะเขาเรียกว่าเป็นบรรยากาศบ้านเลยนะ
เป็นพื้นที่ที่เขาจัดงานขึ้นมาก็คืออยู่ที่บริเวณสนามจุดบ้างไฟ
ดอนพระจันทร์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
คือคึกคักมากเลยช่วงนี้เพราะว่ามีคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เป็นหมื่นคนเขาบอกว่าครึ่งแสนไปรอดูความยิ่งใหญ่ของการจุดบ้างไฟ
คือเขาจัดงานวันนี้วันที่สิบเก้าใช่ไหม
มีการจัดงานมีการประกวดบ้างไฟตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิบแปดละ
แล้วเขาก็จัดแบบนี้ทุกปีเลยคุณคะ
เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีหลายตำบลหลายหมู่บ้านหลายชุมชนที่เขาทำบ้างไฟอยู่แล้ว
เขาก็เอามาประกวดกันจัดมาโชว์กันด้วย
อย่างเช่นในงานนี้ก็มีการเตรียมบ้างไฟตะไลแสนมาแบบชุดใหญ่ชุดโตจำนวนสามร้อยบ้าง
มีบ้างไฟตะไลหมื่นอีกแปดร้อยสี่สิบเจ็ดบ้าง
บางคนแบบอะไรคือบ้างไฟตะไลหมื่นตะไลแสน

เออจริงเขาวัดจากจำนวนดินประสิวที่เอามาทำบ้างไฟ
ถ้าขนาดเล็กเลยเนี่ยจะไม่เกินสิบสองกิโลกรัม
ถ้าบ้างไฟตะไลหมื่นคือมีดินประสิวบรรจุอยู่ประมาณสิบสองกิโลกรัมขึ้นไป
ถ้าบ้างไฟตะไลแสนคือร้อยยี่สิบกิโลอะคุณใหญ่นะ
มันก็ยิ่งใหญ่มากไกลขึ้นถูกต้องยิ่งขึ้นถูกต้องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นในงานนี้ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการจริง

ก็ยังมีกิจกรรมการแข่งขันด้วยนี่อยากให้ดู
เพราะว่าเป็นการแข่งขันตัดสินชนะแพ้ด้วยการจับเวลา
ว่าบ้างไฟไหนที่ลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเวลานานที่สุด

นี่ปล่อยตัวพุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้านะคะ
แต่ถ้าหากว่าระหว่างลอยขึ้นฟ้าแล้วหางบ้างไฟขาดออกจากตัวบ้างไฟ
หรือว่าทะยานขึ้นท้องฟ้าแล้วหายไปในกลีบเมฆไม่สามารถจับเวลาได้

มีกฎกติกาแบบนี้ด้วยนะ ถูกต้องนี่พุ่งขึ้นไปค่ะพุ่งขึ้นไป
ถ้าเกิดว่าบ้างไฟไหนอยู่นานสุดนั่นคือชนะ
ถูกต้องโอ้โหบรรดากองเชียร์ก็ลุ้นสิ
ว่าบ้างไฟที่ชุมชนของฉันเอามาแข่งนี้เป็นยังไงจะชนะหรือเปล่า
ผมเข้าใจแล้วทำไมต้องมีกฎกติกาแบบนี้
ก็คือบ้างไฟเนี่ยนะเขาต้องขึ้นไปให้สูงที่สุดใช่ไหม
บางคนคิดว่าอัดดินประสิวเข้าไปเยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะได้ขึ้นไปสูง
สูงเองไม่ใช่ไม่ใช่นะมันจะต้องมีการดีไซน์
ค่ะออกแบบออกมาด้วยเมื่อกี้เห็นไหมกลุ่มควันยังมีสีเลย
เขาก็จะใส่เทคนิคเรื่องของสีสันเข้าไปพอมันขึ้นไปท้องฟ้า

คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีวิวัฒนาการที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ทันสมัยมากขึ้น
ในการประดิษฐ์หรือว่าทำบ้างไฟที่เป็นประเพณีโบราณ

ใช่ ก็เขามาดูแล้วไงเขาถึงได้ไปทำอวกาศกระสวยอวกาศ

นั่งบ้างไฟไปเลย

เอะอะเขาจะส่งผมไปออกนอกโลก

คุณไปอยู่นั่นคุณก็รก